พูดถึงฟุตบอลไทยลีกเห็นบอกว่าจะกลับมาแข่งอีกช่วง สี่ห้า เดือนประมาณเดือนกันยา
แล้วเขามีมาตรการต่างยังไงอะคะ
คือเบื้องต้นนะคะทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยค่ะได้มีมาตรการจะกำหนดบุคคล
ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในเกมการแข่งขันฟุตบอลหนึ่งแมชนะคะโดยในหนึ่งแมช
จะให้มีผู้ที่มีผู้มีความเกี่ยวข้องกับเกมการแข่งขันได้เพียงแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด คนเท่านั้นค่ะ
สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะคะออกมาเปิดเผยแผนการที่จะเตรียมจัดการแข่งขันฟุตบอลไทยลีก
ที่จะกลับมาแข่งขันกันในเดือนกันยายน
พร้อมทั้งเสนอมาตรการกับทางรัฐบาลด้วยค่ะ
และก็ขออนุมัติให้สามารถกลับมาทำการแข่งขันได้นะคะ
ซึ่งล่าสุดค่ะสมาคมก็ได้เปิดเผยนโยบายเรื่องของการจัดการแข่งขันในเบื้องต้นออกมา
โดยจะให้สโมสรที่เป็นเจ้าบ้านคัดกรองผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องอย่างเข้มงวด
ทั้งมีการตรวจอุณหภูมิของร่างกายและไม่อนุญาตให้แฟนบอล
และผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องกับการแข่งขันเข้าชมในสนามค่ะ
นอกจากนี้นะคะก็ยังให้นักฟุตบอลงดการสัมผัสมือ
งดการแลกทงและงดการให้เด็กจูงนักฟุตบอลลงสนามด้วยนะคะ
เช่นเดียวกับกิจกรรมหน้าสนามที่ขอความร่วมมือ
งดจัดบูธกิจกรรมที่จะทำให้แฟนฟุตบอลมารวมตัวกันจำนวนมากค่ะ
ขณะที่ผู้ที่เกี่ยวข้องที่จะสามารถอยู่ในสนามได้นะคะ
จะมีเพียงแค่บุคลากรที่เกี่ยวข้องด้วยเท่านั้น
ประกอบไปด้วย สี่ กลุ่มด้วยกันนะคะ
กลุ่มแรกคือผู้ที่เกี่ยวข้องกับทีมการแข่งขันโดยตรงค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นนักฟุตบอลสตาฟโค้ช
เจ้าหน้าที่ของทีมและผู้บริหารสโมสร
กลุ่มที่สองนะคะคือบุคลากรจัดการแข่งขันค่ะ
ก็ประกอบไปด้วยผู้ควบคุมการแข่งขัน
เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยแล้วก็เด็กเก็บบอล
ส่วนกลุ่มที่สามนะคะคือกลุ่มเจ้าหน้าที่แพทย์และเปรย์สนาม
และกลุ่มสุดท้ายกลุ่มที่สี่เจ้าหน้าที่ถ่ายทอดสดค่ะ

สมาคมได้กำหนดจำนวนไว้ไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด คนต่อหนึ่งแมตช์การแข่งขัน
ที่จะมีสิทธิ์อยู่ในสนามฟุตบอลนะคะ
โดยการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกหนึ่งและสองค่ะ
กลับมาแข่งขันกันในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะ
และก็จะไปจบฤดูกาลในช่วงเดือนพฤษภาคมปีหน้าค่ะ